มาต่อกันที่เรื่องของอาหารการกินกันบ้างนะคะ
ตอนนี้สระน้ำในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย
เขาบอกว่าน้ำนิ่งไข่ผำจะมาเยอะ
และไข่ผำนี่แหละมีแม่ค้ามารับซื้อถึงที่เลยค่ะ

นี่เป็นความโชคดีของชาวบ้านเชตุ

แม้ว่าช่วงนี้จะแรงแต่ว่าก็หารายได้ได้นะคะ

โอ้โหไข่ผำลอยเต็มหน้าน้ำเลยนะ อ่าค่ะ
คุณจำปีแก้วศรีชาวบ้านเล่าว่าทุกวันนี้หารายได้กว่า สามร้อย บาทต่อวัน
ถือว่าเยอะนะคะในการหาไข่ผำ

ใช้ไม้กวาดผิวน้ำที่มีไข่ผำหรือว่าไข่น้ำให้มารวมตัวกัน
แล้วก็นำกระด้งที่หุ้มด้วยตะแกรงที่มีความถี่มากนะคะ
มาวางแปะลงบนผิวน้ำไข่ผำ
ต้องถี่มาก ใช่ค่ะน่าจะเป็นผ้าเลยอะถ้าถี่ขนาดนี้
ก็จะลอดตะแกรงขึ้นมาแล้วก็มาเทรวมกัน
จากนั้นก็มาล้างน้ำสะอาดเขาต้องล้างก่อนนะคะ
รอบเลยนะคะเพื่อให้เศษดินแล้วก็เศษฝุ่นนี่ออกให้หมด
แล้วก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางบีบน้ำออก
ใช่ค่ะบีบน้ำออกให้หมดตักขายถุงละแปดขีดราคาถุงละสิบบาท
วางขายกันหน้าบ้านเลยง่ายนะคะ

แม่ค้านี่มารับไปขายอีกทีขายถ้วยละสิบบาท
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไข่ผำผลผลิตดี
หากฝนตกน้ำจะขุ่นและไข่นั้นก็

ก็คือเขาจะมีเยอะในช่วงหน้าแรงแล้วก็น้ำต้องนิ่งแบบนี้นะคะ
ไข่ผำเป็นพืชน้ำลักษณะเป็นสีเขียวเล็ก

กระจายคลุมผิวน้ำเป็นแพร่
ปกติจะมีมากในแหล่งน้ำธรรมชาติ
ที่มีน้ำไม่ไหลเวียนนี่เขามาประกอบอาหารแล้วแบบเมื่อกี้นะคะ
เป็นผักพื้นบ้านที่ชาวบ้านนิยมมาประกอบอาหารนะคะ
ตั้งแต่แกงนำไปผัดก็ได้
บางทีใส่เป็นส่วนประกอบของอาหารนิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ ครับ
เขาบอกว่ามีแคลเซียมเบต้าแคโรทีนสูง
บางคนเห็นไข่ผำแล้วรู้สึกว่า
เอ๊รับประทานได้ไหม
ไม่กล้ารับประทานเป็นเขียวแพร่ดูยังไงเหมือนตะไคร่น้ำนะ

สียิ่งเวลานำไปประกอบอาหารในสีเขาไม่เปลี่ยนอีก
มันก็เลยจะกล้ารับประทานหรือเปล่า
แต่ว่าชาวเมืองเก่าสุโขทัยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
รสชาติมันกรุบรับประทานทีไร

น่าทานจะลองชิมดูนะครับ